อาจแล้วก็สะเทือนขวัญกลางกรุงเลยนะคะอยู่ที่ย่านพหลโยธินเหมือนกันค่ะ
เป็นเหตุหึงหวงคือสามีภรรยาคู่หนึ่งเขาก็แต่งงานอยู่กินกันมีลูก
ครับแล้วก็เลิกกันไปเลิกกันไปนานเจ็ดปีแล้วนะคะ
ปรากฏว่าค่ำเมื่อวานนี้ค่ะเจอภรรยาอยู่กับสามีใหม่
มันทนไม่ได้ขับรถไล่ตามรถของสามีใหม่กับภรรยามา
แล้วก็กระหน่ำยิงไปหกนัดรวดเลยนะคะเคราะห์ดีมากที่ตัวสามีใหม่เนี่ย
กระสุนเนี่ยไม่โดนจุดสำคัญแล้วพลเมืองดีพาส่งโรงพยาบาลทัน
ก็เลยตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วหลายคนก็สงสัยว่าโอ้โห
นี่เลิกกันไปตั้งเจ็ดปีแล้วทำไมยังต้องแค้นขนาดนี้
ปรากฏว่าสามีใหม่คือเพื่อนของสามีเก่า
ที่เคยฝากฝังให้ดูแลภรรยาตอนตัวเองติดคุกอ๋อเหรอฮะ
ก็เลยมีความคับแค้นใจตอนนี้ยังจับตัวไม่ได้นะคะ
ตำรวจเร่งไล่ล่าตัวอยู่แต่คิดว่าอีกไม่นานน่าจะจับตัวได้ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้ประมาณสักสามทุ่มนะคะ
ตำรวจได้รับแจ้งมาว่ามีคนถูกยิงบนถนนพะหนโยธินขาเข้า
ช่วงจุดกลับรถหน้ากรมวิทยาศาสตร์ทหารบก ไปถึงก็พบรถยนต์ยี่ห้อ
โตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีดำถูกยิงหกนัดค่ะ
มีผู้บาดเจ็บคือนายพงศิษทัศน์ทองชุมโดนยิงเข้าที่ริมฝีปากบนแล้วก็แขนขวาสองนัดนะคะ
นายพงศิษทัศน์ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลเซ็นทรัลเจเนอรัล ส่วนมือปืน
ทราบว่าชื่อนายปรัฐกรคำแหงเป็นชาวสงขลา
หลังก่อเหตุก็ขับรถยนต์หลบหนีไปแล้วนะคะ ครับ
สอบสวนนางสาวธัญรัฐโรธบวรพัฒน์เล่าให้ฟังบอกว่า
ตัวเธอเนี่ยมีอาชีพทำอาหารส่งโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสงขลา
ทีนี้ช่วงสองเดือนก่อนเดินทางมากรุงเทพเพื่อมาทำธุระส่วนตัว
หลังจากนั้นกลับสงขลาไม่ได้เพราะว่าติดเรื่องของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
มีมาตรการที่เขาห้ามเดินทางออกนอกจังหวัด
ก็เลยมาเช่าห้องพักอาศัยอยู่ที่ย่านเกษตรค่ะ
ตกเย็นเธอกับนายพงศิษทัศน์ซึ่งเป็นแฟนกันเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นก็พาลูกสาวมาหานายปรัฐกรซึ่งก็เป็นพ่อหรือว่าเป็นสามีเก่าของเธอนี่แหละ
แล้วก็นำหลานสาววัย๑๑ขวบกลับห้องพักที่ซอยผนโยธินสี่สิบห้า
ทีนี้หลังจากที่ส่งลูกสาวเสร็จแล้วแล้วก็ขับรถออกมา
สังเกตเห็นได้ว่ามีรถขับตามมาค่ะมีรถยนต์ขับตามหลังมา
พอถึงจุดกลับรถจะเข้าบ้านอยู่แล้วอะค่ะปรากฏว่ารถคันนั้นอะเปิดกระจกลงมา
เธอก็เลยเห็นหน้าว่าอ้าวนายปรัฐกรอดีตสามีนี่นะครับ
แล้วเขาก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรนะคะยิงปืนเข้าใส่ติดกันหลายหลายนัด
ทำให้นายพงศิษทัศน์แฟนหนุ่มเธอเนี่ยได้รับบาดเจ็บส่วนหลานสาววัยสิบเอ็ดขวบนั่งอยู่ข้างหลัง
ไม่ได้รับอันตรายนะคะตัวเธอก็ไม่ได้รับอันตรายเช่นเดียวกัน
เล่าให้ฟังบอกว่าแยกทางกับนายปรัฐกรมาเจ็ดปีแล้วซึ่งจริงจริงเนี่ย
ต่างคนต่างมีครอบครัวใหม่กันไปทั้งคู่แล้วนะคะ ยิงแบบไม่ยั้งเลยค่ะ โอ้โหดูรถ
หกนัดรวด ครับ เธอบอกว่าก็น่าจะเป็นเพราะเรื่องหึงหวงนี่แหละ
ถึงทำให้สามีเก่าก่อเหตุแบบนี้ เราส่งคุณสิริวัณรักษัตริย์
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปสำรวจใกล้กับจุดเกิดเหตุ
นอกจากรถจะพลุนแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ ครับ กระสุนนัดหนึ่งค่ะ
มันวิ่งเข้าไปชนเข้ากับกระจกร้านของกาแฟอเมซอนด้วยอืม
กระจกนี้แตกเลยนะคะครับนางสาวสาวิตรีคำสุข
ผู้จัดการร้านสาขากรมป่าไม้บอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยมาทำงานตกใจมาก
เห็นกระจกแตกกระจายเกลื่อนพื้นเลยก็งงเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น
พอไปถามรอปภหน้ากรมป่าไม้ถึงได้รู้ว่าเมื่อคืนมีเหตุยิงกัน
ก็ถือว่าโชคดีนะคะที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต
เพราะว่าไม่มีใครอยู่ในร้านแล้วมันปิดร้านไปแล้ว ครับ
ซึ่งวันพรุ่งนี้หนึ่งมิถุนายนเนี่ยค่ะร้านกาแฟจะเปิดให้บริการเป็นวันแรก
เธอก็เลยต้องรีบมาซ่อมแซมกระจกก่อนเพื่อที่จะได้รองรับลูกค้าได้
ร้านเปิดวันพรุ่งนี้ พอพอดูรอยกระสุนใหญ่ขนาดนี้เนี่ยคิดว่าถ้าเกิดมันเป็นช่วงกลางวันแล้วมีคนนั่งอยู่
โอ้แน่นอนค่ะเสียชีวิตแน่นอนเพราะว่ามันมันแรงนะคะจากดูจากหัวกระสุนอะ
มันกระทบกระจกแล้วมันก็ไอ้นี่ไงคะมันแบบหัวเบี้ยวไปเลยอะอืม
ส่วนทางด้านอาการของนายพงศิษทัศน์นะคะอย่างที่บอกว่ามีพลเมืองดีนำตัวส่งโรงพยาบาลทัน
แล้วก็ไม่ได้ถูกจุดสำคัญตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วค่ะ
แต่ต้องนอนรักษาตัวอยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู ซึ่งโรงพยาบาลก็อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้าเยี่ยมได้แล้ว
สำหรับความคืบหน้าทางด้านคดีนะคะพันตำรวจเอกอรรถพลมีเสียง
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลบางเขนบอกว่า พนักงานสอบสวนเนี่ยสอบพยานไปหลายปากแล้ว
ฝ่ายสืบสวนเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานก็รวบรวมหลักฐานในที่เกิดเหตุไว้หมดแล้ว
ตรวจสอบประวัตินายปรัฐกรแล้วปรากฏว่าปีห้าสองถึงปีห้าสี่อะค่ะ
เขาเคยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนภาคเก้าแล้วก็ตำรวจจังหวัดสงขลา
จับกลุ่มในคดียาเสพติดคดีครอบครองอาวุธปืน
แล้วก็คดีพยายามฆ่ารวมทั้งหมดห้าคดีด้วยกันค่ะครับ
ปีห้าสี่สารตัดสินโทษจำคุกในคดีพยายามฆ่าหกปีอืม
ชนวนเหตุมันอยู่ตรงนี้แหละค่ะตอนที่เขารู้ตัวเนี่ย
รัฐกรรู้ตัวว่าต้องติดคุกหกปีครับ
เขาฝากฝั่งเพื่อนที่ชื่อพงศิษทัศน์อืม
บอกว่าฝากดูแลภรรยาคือนางสาวธัญรัฐและลูกสาวให้หน่อยนะ
ช่วงระหว่างที่เขาอยู่ในคุกเนี่ยฝากฝังเพื่อนดูแลเมียให้หน่อย
ดูแลลูกให้หน่อยค่ะเหลืออะไรให้มาบอกนะครับ
จนกระทั่งต่อมากลับมารู้ว่านายพงศุทัศน์เพื่อนที่ฝากฝังเนี่ย
ไปสนิทสนมแล้วก็คบหาเป็นแฟนกันกับภรรยาของตัวเอง อืม
สุดท้ายแล้วสองผัวเมียคู่นี้ก็เลยเลิกรากันด้วยสาเหตุนี้แหละค่ะ
ซึ่งนายปรัฐกรพ้นโทษออกมาแล้วเนี่ยเขาก็ไปมีคนรักใหม่เหมือนกัน
แต่คิดว่าน่าจะเป็นเพราะจังหวะที่พาลูกไปส่งเห็นอยู่ด้วยกัน
แล้วมันอาจจะเป็นความคับแค้นใจที่เก็บสะสมมานานอืม
เพราะว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้ต้องเลิกกันก็เลยทำให้เกาะเหตุแบบนี้นะคะ
แต่ว่าถ้าดูจากสภาพรถที่ถูกยิงเนี่ยจะบอกว่ายิง นายพงศิษทัศน์คนขับที่เป็นแฟนใหม่ของภรรยาตัวเอง
เคยเป็นเพื่อนตัวเองเนี่ยค่ะโอ้โหมันกระสุนมันไม่ได้เข้าตรงนั้นแค่คนเดียวใช่ไหม
ก็ยิงรัวกราดไปหมดเลยอะค่ะ ใช่ เพราะว่าจังหวะรถวิ่งด้วยไงใช่ไหม

หลานสาวนั่งอยู่วัย๑๑ควบ

ไม่โดนคนอื่นจนจนเจ็บหนักไปด้วยเนี่ยก็

อีกไม่นานเดี๋ยวจับตัวผู้ต้องหาได้แน่นอน

ไม่นานคิดว่าจะได้ตัวของนายปรัฐกรเร็วนี้ค่ะ